ที่เขาก็ดูเรื่องของการปราบพวกเว็บพนันออนไลน์ต่างก็ไล่กันมาตั้งแต่อะไรจนมินนี่จนมาถึงยี่สิบสามรายมีตำรวจอยู่แปดนายเมื่อวานนี้เนี่ย
แล้วไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยหลายคนก็เลยเอ๊ะแม่มันจะไปเกี่ยวข้องผัวพันอะไรกับคดีกำนันนกที่ผ่านมาหรือเปล่า
คือคนก็ยังคิดว่าคือคนยังยังคงกังขาเรื่องว่ามันคือการเตะตัดขากันในการชิงตำแหน่งเก้าอี้ผบตรไหม
เอาพูดตรงบางคนก็บอกอุ้ยเอาคืนอะไรกันยังไงหรือเปล่า

ตำรวจทางหลวงเนี่ยเป็นกองบังคับการขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

สอบสวนกลาง ความจริงวันนี้ท่านแถลงความคืบหน้า ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีกำนันนกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวจะ
จะมีให้ให้ติดตามอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าฟังตรงนี้ก่อน
คือนักข่าวก็อดถามไม่ได้ขอดูภาพเมื่อวานตอนตำรวจ
ไปตรวจคนบ้านบิ๊กโจ๊กหน่อยนะฮะเพราะว่าคนไปเข้าใจผิดนะฮะบิ๊ก
กล้องบอกต้องขอชี้แจงตรงนี้ด้วย อ่าอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ค่ะ
ท่านผู้การจรูลเกียรติใช่ไหมฮะที่ตอนนี้รักษาราชการตำรวจ
ทางหลวงขอภาพตอนคอมมันโดเข้าไปอะที่เห็นตำรวจคอมมันโดตอน
บุกเข้าไปที่หน้าบ้านบิ๊กโจ๊ก ที่คนบอกโอ้โหอะไรจะอาวุธครบมืออะไรขนาด
นี้ มีไหม แล้วเดี๋ยวจะมีเห็นข้างหลังเสื้อเขียนคอมมันโด นี่
อะไรพวกนี้นะ คนก็จะเข้าใจผิดซึ่งบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรพบเนี่ยบอก
ว่า คอมมันโดเนี่ย เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ไม่ได้อยู่กับ
คือชุดฮานุมาน อ่า เพราะฉะนั้นพอคนไปเห็นคอมมานโดอุ้ยกอง
ใหญ่ขนาดนี้เพราะเพราะกองปราบอยู่กับสอบสวนกลางค่ะไม่ใช่นะฮะ
บิ๊กกล้องบอกไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวพันกันเลยนะฮะถ้าชุดของทางสอบสวนกลางหรือว่ากองปราบเนี่ยคือหานุมาน
ค่ะ นะฮะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
วันนี้ที่แถลงความคืบหน้าคดีกำนันนกนักข่าวก็เลยต้องถามเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เรื่องการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับบอกขอยืนยันว่าตำรวจสอบสวนกลางไม่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เรื่องนะว่าเขาเป็นคดีเก่าสืบสวนขยายผลอะไรอย่างไรนะ
แล้วไม่มีมูลอะไรเกี่ยวข้องกับคดีกำนันนกด้วยและปัจจุบันก็ยังทำงานร่วมกันในทิศทางเดียวกัน
ในเรื่องของคดีกำนันนกเป้าหมายคือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุต้องได้รับโทษนะฮะ
ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าจะไป ขัดขากันอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นพบตรหรือเปล่า
การแต่งตั้งพบตรยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย
และส่วนตัวไม่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกับบิ๊กโจ๊กด้วย
คือต้องเรียนว่าอย่างทีมผมหรือสอบสวนกลางเนี่ย ไม่เคยกระทบอะไรกับบิ๊กโจ๊กนะครับ
แล้วก็ ทางผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไปฝักใฝ่ ทางใดหรืออะไรยังไงคือเราเน้นทำคดีนะครับ
นี่ฮะขอย้ำอีกครั้งนะฮะที่บิ๊กกล้องบอก
ชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดที่ลงพื้นที่ปฏิบัติการเมื่อวานนี้ไปตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
หน่วยคอมมันโดอยู่ภายใต้สังกัดคนละไม่ใช่ไม่ได้อยู่กับสอบสวนกลางนะฮะ
อ่า ทางคอมมันโดเนี่ยตอนนี้ขึ้นตรงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
สอบสวนกลางนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติพวกเราก็น่าจะเห็นกันอยู่ว่า ทางทางหน่วยเนี้ยก็จะขึ้นขึ้นตรงกับทาง ทางตลเยอะนะครับ
หน่วยกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเนี่ยไม่ได้ผ่านผม
ก็มีแววบ้างแต่ว่าก็เขาประสานตรงกันนะครับ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ทีนี้ก็เรื่องของผู้การจรูนเกียรตินะบิ๊กเต่า

ผู้บังการป้องกันและปราบราม
การทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือว่าปปนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะ
ซึ่งก็เห็นไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วย
ที่ไปตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้วก็พื้นที่ของตำรวจอีก

ทางบิ๊กกล้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ก็คงเป็นการไปแบบส่วนตัวไม่เกี่ยวกับปป.
หรือว่าตำรวจทางหลวงหรือว่าสอบสวนกลางนะฮะ

แต่บิ๊กเต่าบอกกับเราเมื่อวานบอกก็ไปสังเกตการณ์ใช่ไหม

เป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติของตำรวจ
เผื่อจะมีอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์จะได้ช่วยเหลือประสานงานได้

บอกว่าต้องมีนายตำรวจระดับสูงมาด้วย

จังหวะไปถึงเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งไซเบอร์เนี่ยเขามาพอดี
ก็เลยเป็นทางนั้นไปตรวจค้นกัน

อะเรื่องนี้ต้องถึงนายกแหละค่ะเรื่องใหญ่ขนาดนี้
คุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรี

คือนายกบอกว่าเอาจริงนะ ผมหนักใจ

แต่มันคือเรื่องใหญ่ที่ประชาชนให้ความสนใจและจับตามอง
แต่นายกก็ต้องดำเนินการแหละเพราะว่ากำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง

คุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งแล้วนะคะ
แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
กรณีเข้าตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กและเคหสถานอีกหลายแห่งทั่วประเทศ
คณะกรรมการที่ว่าประกอบด้วยสามท่านนี้ค่ะ
ประธานกรรมการคือคุณชัดชัยพรมเลิศนะคะ
ท่านเคยเป็นอธิบดี กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
แล้วก็เป็นอดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทยสมัยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
คนที่สองค่ะคุณชาติพงศ์จีรพันธ์อดีตรองอายการสูงสุด
ขึ้นชื่อในฝีมือเรื่องการปราบทุจริตประสบการณ์โชคโชนทีเดียว
ท่านที่สามคือพลตำรวจโทวินัยทองสองนะคะอดีตรองผบตร.
เป็นกรรมการแล้วก็เป็นเลขานุการของคณะกรรมการนี้ด้วย
ก็เคยมีผลงานบทบาทผลักดันในเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ก็จะให้ตรวจสอบแล้วก็รายงานต่อนายกภายใน สามสิบ วัน
และในกรณีที่จำเป็นนายกอาจจะมีคำสั่งให้ขยายเวลาตรวจสอบออกไปอีก
โดยให้คณะกรรมการรายงานความคืบหน้าเป็นระยะทุกๆสิบวันค่ะ
นายกบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นพลเรือนสองคนและอดีตตำรวจหนึ่งคน
ไม่ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมแอบหนักใจนะเรื่องนี้ มันดูไม่ซับซ้อนแต่มันเป็นเรื่องใหญ่
เพราะมันคือเรื่องความมั่นคงและเป็นเรื่องที่ประชาชนจับตาดูอยู่
ก็ต้องให้ความสบายใจกับประชาชนด้วยแต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหม

อย่าใช้คำว่าสังขยนาเลย มันแรงเกินไป ทุกองค์กรมีเกียรติ
เมื่อมีปัญหาใช้คำว่าแก้ไขเถอะ
แล้วก็อย่าเพิ่งคิดด้วยว่าจะมีผลโยงใยไปถึงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในวันพรุ่งนี้
คนก็เลยถามว่าแล้วพรุ่งนี้จะได้ไหมผบตรนายก อ่า
อย่าเพิ่งถามผมเลยว่าลงนามได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกัน ส่วนข้อกังวลในเชิงกฎหมาย คือถ้ามีการฟ้องโดยไม่พิจารณาแต่งตั้งตามความอาวุโสเนี่ยนายกบอกว่าการจะแต่งตั้งใครมันก็ต้องดูข้อกฎหมายอยู่แล้วล่ะ
ว่ามันแต่งตั้งได้หรือไม่ได้ แต่ผมขอไม่ตอบแล้วกันว่ามีชื่อผบตรในใจไหม
จะเป็นหนึ่งพยางสองพยางหรืออะไรเนี่ยคือเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
ก็ต้องดูไปตามข้อกฎหมายเหมือนกันครับผมก็ต้องถ้าเกิดผมจะแต่งตั้งใคร
ผมก็ต้องดูว่าข้อกฎหมายทำให้ผมสามารถแต่งตั้งได้
นักข่าวก็เลยถามท่านนายกนะฮะ ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมีชื่อผบตรในใจหรือยัง
ท่านกิจรัฐท่านต่อศักดิ์ ก็ถามนายกนักข่าวถามนายกว่า
มีชื่อพบตรในใจบ้างหรือยังมีหนึ่งพยางหรือสองพยาง
โอ้โหนี่เท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กถูกตัดออกไปเลยนะเพราะว่าเป็นชื่อสามพยางอยู่คนเดียวอะ
อันนี้นับสามพยางใช่ไหม ก็สุรเชษเนี่ยสามพยาง หนูก็พูดเร็วๆหน่อยได้ไหม
สุเชษไงเหรอคะมันไม่ได้ไงคะ นี่นะฮะ ฤทธิ์โจ๊กได้ไหมโจ๊ก
อันนี้หนึ่ง ก็ นายกก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ ชื่อเล่นเหรอ
ท่านผู้ชมครับนี่ที่นักข่าวถามเรื่องนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับ
ว่าเอ๊ะตกลงยังไงนะฮะแต่มีรายงานนะว่าพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
รองพบตรนะฮะซึ่งเป็นรองพบตรที่อาวุโสลำดับที่หนึ่ง
คือขึ้นรองพบตรก่อนเนี่ย อาจจะได้รับการแต่งตั้ง เป็นผบตรท่านใหม่
หรืออาจจะรักษาการพบตร ก็ถ้าตามหลักอาวุโสก็ก็ถือว่าตามลำดับไหมคะ